ที่บอกว่าเรื่องเกิดขึ้นในโรงพยาบาล
ผู้หญิงคนนี้เธอโวยวายอยู่ในโรงพยาบาลเสียงดังลั่น
แต่เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าสาเหตุที่เธอโวยวายเธออ้างแบบนี้
บอกคนขับรถพยาบาลทำไมถึงไม่รีบ
การเรียก หนึ่งหกหกเก้า ความหมายคือฉุกเฉิน ใช่ครับ
แล้วพ่อเธอป่วยหลายโรคตอนนั้นอาการวิกฤต
แต่คนขับรถกลับมาชะลอดูต้นไม้บอกสวยดี
แล้วแวะเอากล้วยทอดระหว่างทางไปโรงพยาบาล
เรื่องนี้เป็นยังไงเดี๋ยวดูคลิปก่อนละกันค่ะ หนูก็ว่าเข้าใจนะว่าพี่เขาขับช้าเพราะอะไรอะอาจจะมีอุปกรณ์การแพทย์ในรถแล้ว

คือเป็นห่วงพ่อมากนะทำไมถึงไม่รีบ

ถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นจริงนะ ถูกไหม
คืออันนี้คืองงก็ต้องให้เขามาชี้แจงใช่
ต้องตรวจสอบแล้วนะว่าจริงเหรอถ้า
ถ้าเป็นผมเจอแบบนี้ผมก็คงมีช็อกและตกใจเหมือนกันนะ
อ้าวผมรีบนะนี่อาการของคนที่ผมรัก
คนในครอบครัวทำไมพี่มาชิวซื้อกล้วยทอดอะไรแบบนี้ล่ะ
ใช่แต่คุณจะเห็นไหมว่าระหว่างที่เธอโวยวายอยู่
เจ้าหน้าที่ท่านนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีการเถียงหรือพูดอะไรกับเธอนอกจากพยักหน้าอย่างเดียว

ต้องฟังด้วยชี้แจงทั้งหมดทั้งสองฝ่ายเราตามเรื่องนี้ให้
คลิปนี้เอาจริงนะคุณผู้ชมมันยาวมากนะประมาณสักสี่นาที
แต่ตัดมาให้คุณผู้ชมได้ดูบางช่วงบางตอนถึงสิ่งที่เกิดขึ้น
ว่าสาวคนนี้กำลังโวยวายอะไร
เพราะหลายคนไปที่โรงพยาบาลแล้วไปเห็นว่าเธอโวยวายแบบนี้
ก็อาจจะไม่เข้าใจจนกลายเป็นแชร์คลิปกันออกไปเยอะแยะมากมายนะคะ
ล่าสุดค่ะทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับคุณสุชาดาน้ำมะลิ
เป็นลูกสาวของคนไข้ที่บอกว่าเธอเนี่ยส่งพ่อเนี่ยขึ้นรถหนึ่งหกหกเก้ามา
เธอเล่าแบบนี้เธอบอกพ่อป่วยป่วยหลายโรคนะ
เป็นทั้งโรคหัวใจโรคเกี่ยวกับเส้นเลือดในสมอง
เบาหวานก็เป็นความดันอีกนิ้วอีก
วันเกิดเหตุเนี่ยมันคือช่วงของวันศุกร์
พ่อมีอาการไม่ค่อยดีแน่นหน้าอกหายใจไม่ค่อยออกค่ะ
เวียนหัวด้วยและตัดสินใจให้หลานชายโทรไปเรียกกู้ภัยแล้วโทรหาหนึ่งหกหก
จนกระทั่งมีรถโรงพยาบาลมารับ
ตอนนั้นเธอบอกว่าพ่อในอาการหนักแล้ว

หนักแบบเจ้าหน้าที่มาถึงก็ถามพ่อว่า
เป็นยังไงบ้างอาการมันแย่ขนาดไหน
ถ้าหนึ่งร้อยคะแนนให้กี่คะแนน

จึงเร่งนำตัวพ่อขึ้นรถพยาบาล
ให้หลานชายนั่งไปในรถด้วย
ระหว่างรถพยาบาลนำตัวพ่อส่งโรงพยาบาล
หลานชายเล่าให้ฟังว่ารถพยาบาลเหมือนชะลอดูต้นไม้บริเวณปากซอยบ้าน

ชะลอรถดูต้นไม้แล้วพูดกันว่าต้นไม้สวยดี
ทั้งที่ตอนนั้นเธอบอกว่าพ่อเธอป่วยขั้นวิกฤตอยู่บนรถ
ยิ่งไปกว่านั้นรถพยาบาลไปแวะจอดเอากล้วยทอด
ระหว่างก่อนถึงโรงพยาบาลอีก
แล้วหลานชายก็บอกว่าโอ้โหก็เลยมาเล่าเรื่องนี้ให้เธอฟัง
ฟังปุ๊บเธอทนไม่ได้สิคุณ
ก็เลยเกิดเป็นคลิปอย่างที่เห็นว่าเธอไปโวยวายเจ้าหน้าที่อยู่นะคะ
บอกว่าเรื่องนี้ถือว่ายังเคราะห์ดีนะ
ที่พ่อเธอถึงมือหมอได้ทันแล้วอาการปลอดภัยแล้ว
โรงพยาบาลเองก็มาขอโทษนั่นแหละ
เอาคลิปมาโพสต์ไม่ได้อยากให้เจ้าหน้าที่คนนั้นออกจากงาน
แต่อยากให้โรงพยาบาลแก้ไขปรับปรุง
อย่าให้เกิดแบบนี้กับใครอีกค่ะ อ่าน้องน้องพอไปถึงตรงกล้วยทอดเนี่ยเขาได้ชะลอรถและก็จอดแล้วก็น้องบอกว่าเปิดทางประตู
รับกล้วยทอดเข้ามา ไม่ไม่ได้ลงค่ะ แต่จอดจอดจอดนิ่งจริงประมาณสักหนึ่งถึงสองนาที ใช่ใช่ค่ะ มีคนวิ่งจากร้านกล้วยทอดอะหรือรออยู่แล้ว อันนี้หนูไม่รู้เนาะ น้องบอกว่า อืมเขาไม่ได้ลงไป แล้วก็อืมแล้วมีคนวิ่งเอามาส่งให้ อ่า

ประตูแต่ในเมื่อพ่อหนูก็ไม่ได้ถึงขั้นเสียชีวิต
หนูก็อยากให้โรงพยาบาลตรวจสอบลูกน้องของโรงพยาบาลเอง

หนูไม่ต้องการให้ใครมาตกงาน
ว่ามันพอเป็นคลิปแชร์แบบนี้คนก็คงอยากจะถามแหละว่า
ตกลงโรงพยาบาลเนี่ยเขาทำอะไรแบบนี้จริงหรือเปล่านะคะ
เราไปดูกันหน่อยก็แล้วกันเพราะทางโรงพยาบาลเองเนี่ย
เขาก็มีการโพสต์ชี้แจงด้วย ลองดูในโพสต์นะคะครับ
ของโรงพยาบาลนครนายกค่ะโพสต์แบบนี้ว่า
เบื้องต้นผู้บริหารโรงพยาบาลได้รับทราบข้อมูลที่ปรากฏอยู่ในคลิปวิดีโอดังกล่าวแล้ว
โดยทางโรงพยาบาลไม่ได้นิ่งนอนใจและไม่สบายใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ขอเรียนให้ทราบว่าเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่ระหว่างการสอบสวนข้อเท็จจริง
ในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการจากเหตุการณ์ในครั้งนี้
และที่ผ่านมาทางโรงพยาบาลเองมีการฝึกอบรมด้านจริยธรรมวิชาชีพ
การให้บริการอย่างเข้มงวดสม่ำเสมอ
ขอเรียนให้ทราบว่าผู้ป่วยอยู่ในความดูแลของแพทย์และพยาบาล
รายงานผลการตรวจจากห้องปฏิบัติการเพื่อวินิจฉัยโรค

ขณะนี้ให้ผู้ป่วยพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเพื่อสังเกตอาการต่อไป

โชคดีที่พ่อของเธออาการถึงมือหมออย่างปลอดภัย
ตอนนี้พักรักษาตัวอยู่นะคะ

มันต้องมีขั้นตอนการตรวจสอบนะคุณคิง
ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
แล้วทำไมเจ้าหน้าที่ถึงทำแบบนั้นถ้ามันเป็นเรื่องจริง